คือหลายคนที่เวลาไปต่างจังหวัดก็ดีไปต่างประเทศก็ดี

เขาก็จะมีบริการเรียกแท็กซี่ของสนามบิน
คือบางคนก็อยากจะเรียกบริการอื่น

นี่เลยค่ะแท็กซี่เทอร์โบมิเตอร์เร็วแรงทะลุมิติ
แต่รสชาติเหมือนเดิมจ้า
คือเธอเรียกเรียกไปบ้านกลับบ้านจากดอนเมืองนะ
กลับบ้านที่วงสว่างมันไม่ได้ไกลกันมากนะคุณ
บอกว่านั่งประจำเต็มที่นะให้เต็มที่เลยนะ
ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่คันนี้ขึ้นไปแป๊บเดียวคุณดู
สามร้อยเท่าไหร่ สามร้อยยี่สิบห้า แล้วคุณเห็นเวลาไหมคะ

ใช่ เขากลับมาตอนดึก
ใช่เนี่ยค่ะคุณผู้ชมแล้วมันขึ้นเร็วมากเห็นไหมมันขึ้นสองฝั่ง

ขึ้นสองบาททุกสองวินาทีคุณดู
นับไปเลยหนึ่งสองปุ๊บเดี๋ยวขึ้น
ปุ๊บโอ้โห แสดงว่าตกวินาทีละบาท
ใช่คือเธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปได้ตอนที่มันพุ่ง
ที่สามร้อยยี่สิบห้าบาทแล้วอะค่ะอืมแล้วทีเนี้ยมิเตอร์เนี่ย
ขึ้นครั้งละสองบาททุกๆสองวินาที ผ่านไปหนึ่งนาทีราคาจากสามร้อยยี่สิบห้า ครับ
พุ่งไปสามร้อยสี่สิบเอ็ดแล้วอะตกนาทีละสิบหกบาทนะคุณ
ถามว่าอุ้ยมันใช่ไหมอะมันเกินไปหรือเปล่า
หญิงสาวคนนี้โพสต์ให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเลยนะคะว่า
เรื่องที่เกิดขึ้นกับพี่สาวเธอเองขณะกลับจากต่างประเทศ
อุตส่าห์เรียกแท็กซี่สนามบินแล้วนะเพื่อกลับบ้าน
เราก็อยากทำถูกกฎหมายอะเนาะเราก็ให้เกียรติเขาอะนะ
ขึ้นรถเธอก็นั่งเล่นโทรศัพท์สักพักหนึ่ง
เงยหน้าขึ้นมาโอ้โหโทรศัพท์แทบร่วงจากมือค่ะ
ทำไมเงินมันพุ่งขึ้นไปไกลขนาดนั้น

ถ้ามิเตอร์นี้เป็นน้องชายพี่ตูนแน่นอนเลย
วิ่งแบบพี่ตูนเลยค่ะเร็วเหลือเกิน
ดอนเมืองมาบิ๊กซีวงสว่างเต็มที่ให้ไม่เกินร้อยห้าสิบบาทเลย
ถ้ารถติดด้วยนะแต่นี่เที่ยงคืนห้าสิบแปดนาทีแล้ว
รถไม่ได้ติดเลยวิ่งชิวเลยจ้า
แต่จากสนามบินเนี่ยสามร้อยห้าสิบสามบาทมาถึงบิ๊กซีวงสว่าง
วกค่าชาร์จเรียกอีกห้าสิบบาทรวมแล้วสี่ร้อยบาทเนื้อเนื้อ
เน้นเธอบอกเลยว่าอ้าวทุกคนคะ
ฟังให้ดีนะคะแท็กซี่มิเตอร์เทอร์โบคันนี้ทะเบียน
ททหารหอหีบ สามสามสองเจ็ด ในบัตรคิวรอรถแท็กซี่ของสนามบินดอนเมือง
มีเบอร์โทรศัพท์ของบริษัทที่ได้รับสัมปทานรถแท็กซี่ในสนามบินด้วย
แตมเอาไว้แบบนี้เลย เธอก็โทรไปเลยให้เบอร์มาก็ต้องโทรไป
โทรไปร้องเรียนบอกว่าเป็นสิบครั้งไม่มีใครรับสายเลยค่ะ
ปลายสายไม่มีใครรับเลย ไม่มีใครรับเลยคือมีไว้ให้โทรอะ
จะให้เบอร์มาทำอะไรฮะ มีไว้ให้โทรแต่ไม่ได้มีไว้ให้คุย
เข้าใจไหมได้แค่โทรแต่ไม่ได้คุยเคยได้ยินไหม
เพราะฉะนั้นเลยขอร้องเรียนหน่อยนะคะ
ขอให้แชร์ไปให้ถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดอนเมืองก็ดีกรมการขนส่งทางบกก็ดี

ในโพสต์ผู้หญิงเขียนว่าพอไปใช้แกรปก็ประท้วง
ไม่พอใจพอมันใช้อย่างถูกต้องก็มาโดนโกงมิเตอร์แบบนี้
แล้วจะทำยังไงดีล่ะ มันไม่น่าจะเกิดปัญหาแบบนี้เลย มันไม่น่าใช้
เอาล่ะแต่ว่าเบื้องต้นชาวเน็ตช่วยกันหน่อยนะช่วยแชร์
เรื่องที่เกิดขึ้นไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขารับทราบ

จะกลับบ้านที่หลักสี่โอเคมันไม่ไกล

อยู่ใกล้แค่นี้จะมาบกจะมาขึ้นทำไม

เวลาในการที่เขาต่อคิวเขาก็บ่นผมนะ
ผมก็อ้าวแล้วผมผิดตรงไหน

อะไรแบบนี้ก็เลยแบบงงกับบาง
คุณก็ได้ห้าสิบบาทค่าเรียกแล้วไม่ใช่เหรอจากยี่สิบขึ้นมาเป็นห้าสิบแล้วอะ

คือเขาไม่คุ้มในการที่เขาต่อคิวนานอะไรแบบนี้นะฮะ
วันหลังคุณเรียกไปนู่นปัตตานีแล้วก็กลับมากรุงเทพ
นี่เป็นบางคันนะแต่ส่วนใหญ่ดี